คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูด้านหลังหน่อยสิโอ้โหอันนี้เนี่ยมันจะเสียสุขภาพจิตนะพี่เบิร์ต
ก็น้ำเล่นมาแบบนี้หลายจังหวัดเลยที่จะพาไปดูเนี่ยเพราะว่ามีทั้งที่มหาสารคามที่เพชรบูรณ์ ร้อยเอ็ดด้วย
ถูกต้องและนี่ดูสิคะแม่น้ำป่าศักดิ์ล้นตลิ่งและไหลทะลักท่วมชุมชน
ไปดูกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมชาวหล่มศักดิ์นี่อ่วมเลยนะแม่น้ำป่าศักดิ์ไหลล้นตลิ่งแล้วท่วมสิบเอ็ดหมู่บ้านอะนาทีน้ำเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ครับจุดสีเทพก็ออกให้การช่วยเหลือประชาชน อันนี้ลมศักครับผม ลมศักเนี่ยครับ ประชาชนก็เดินออกมาจากบ้านประมาณนี้เลย
ดูน้ำฝั่งนี้นะครับดูน้ำฝั่งนี้ครับ อันนี้เราจะเดินเข้าไป โอ้โห มันแรงมากจริงๆอะค่ะ มาแบบนี้เจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่กับน้ำ
เขายังบอกเลยว่ามันแรงทั้งสีน้ำทั้งความเร็ว
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะหน่วยกู้ภัยศรีเทพที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็ไปถึงที่บ้านร่องไผ่ค่ะ
อยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ต้องขึงเชือกสิ
นี่อย่าได้ล้มใช่นะ ล้มปุ๊บไปเลยนะ ใช่
ไม่ใช่แค่ล้มนะดอมอย่าให้เชือกหลุดจากมือมือหลุดจากเชือกเลยนะ
เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวไปเลยอะ
เขาต้องขึงเชือกค่ะฝากกระแสน้ำไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ติดอยู่ที่บ้านน้ำก็ทะลักท่วมสูง
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนค่ำนะคะแล้วเหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหล่มศักดิ์เนี่ย
เกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกหนักสองวันสองคืนต่อเนื่องกัน
ปริมาณน้ำในเขื่อนปากห้วยขอนแก่นแล้วก็เขื่อนบ้านติ้วอำเภอหล่มศักดิ์
น้ำสูงมากต้องเปิดประตูระบายน้ำ
แล้วก็มวลน้ำจากแม่น้ำป่าศักดิ์มันเอ่อล้นพนังกั้นน้ำสูงกว่า แปดสิบ เซนนะคะ
รวมถึงมีมวลน้ำที่ไหลสมทบจากลำน้ำพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยด้วย
ก็เลยทำให้น้ำท่วมเขตเทศบาลเมืองป่าศักดิ์
แล้วบางแห่งน้ำก็ท่วมสูงกว่าหกสิบเซนติเมตร
คุณผู้ชมดูกระสอบทรายต้องช่วยเหลือไปถึงเอาไปวางตรงหน้าบ้านเลย

ชั้นเดียวจะพอเหรอเมื่อกี้นี้ เออน่าจะไม่พอต้องซ้อนสามซ้อนสี่นะดอม
ท่วมประมาณครึ่งล้อแล้วนะคะรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถสัญจรได้
แต่เมื่อกี้ก็ยังมีเห็นฝ่าอยู่นะ
เทศบาลเมืองหล่มศักดิ์ต้องเร่งตักพวกเศษไม้

แล้วก็มาขวางสะพานข้ามแม่น้ำป่าศักดิ์
ต้องระดมแจกกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม
เอาเรือท้องแบนออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน

นี่มาหมดจริงค่ะ
ทีนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ก็เป็นพื้นที่ห้าชุมชนสิบเอ็ดหมู่บ้าน

แล้วก็เทศบาลตำบลตานเดี่ยวนะคะ

หนักสุดในรอบสิบปีจริงไอ้น้ำท่วมรอบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าน้ำมันไหลเอ่อล้นพนังกั้นน้ำ
แล้วก็ไปท่วมเขตเทศบาลหล่มศักดิ์ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ก็ต้องแจ้งเตือนชาวบ้านนะให้ยกของขึ้นที่สูง
เพราะว่ายังมีน้ำที่มันล้นจากเขื่อนแล้วก็ล้นจากลำน้ำพุง
ไหลเข้ามาสมทบดูสิมุมสูงแบบนี้คุณผู้ชม
ถนนน่ะมองเห็นพื้นถนนไหมล่ะดอม
โอ้โหลำบากเลยขับรถแบบนี้
มันกลายเป็นขับรถลุยน้ำเพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี่ยนะ
น้ำมันกระจายไปท่วมมองไม่เห็นผิวถนนแล้วนะคะ
กำลังทหารจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
ก็ต้องเอารถบรรทุกขนาดเล็กเอาเรือท้องแบนเอาอาหารแห้ง
เอาเครื่องดื่มออกแจกน้ำดื่มออกแจกจ่าย
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านต่อไป
ดูสิธนาคารธนาคารเข้าไม่ได้แล้วต้องปิดให้บริการ
ร้านยาอะไรในตลงตลาดได้รับผลกระทบหมดเลยนะคะ
ท่วมผิวถนนแบบนี้เนี่ยจะไม่เห็นทั้งเกาะกลางเป็นหลุมเป็นบ่ออะไร

ไปต่อเลยคุณผู้ชมที่มหาสารคามอันนี้ก็ต้องขึงเชือกช่วยเหมือนกัน
เพราะบ้านหลังนี้มีแม่ลูกอยู่แม่เจ็ดสิบแล้วลูกสี่สิบ
ขอเรียกยายนะยายยายยายค่อยก้าวค่อยก้าวอย่าก้าวยาว
นี่แหละครับต้อง คอยไกด์ให้ต้อง คอยนำคุณยายให้ครับอืม
บอกคุณยายค่อยก้าวนะอย่าก้าวขายาวนะคุณยาย

เสียหลักหลุดพลึบไปเกาะเชือกไว้ไม่ทันเนี่ย
ไปได้เลยนะโดนกระแสน้ำพัดได้เลยคุณผู้ชม
นี่คุณยายวัยเจ็ดสิบครับติดอยู่ในบ้าน โดนน้ำท่วมสูงเลยครับ
บ้านคุณยายเนี่ยอยู่ที่บ้านโนนสะอาดอำเภอโกสุมพิสัยที่สารคามครับ
นี่ตีหนึ่งอะโอ้โหแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะ
เอาไปตีหนึ่งเช้ามืดของเมื่อวานนี้ก็คือ
เป็นช่วงวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ครับ
หลังจากช่วยเหลือคุณยายออกมาได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือลูกสาววัยสี่สิบห้าออกมาได้อีกคนหนึ่งเหตุการณ์เกิด
ภัยรับแจ้งว่ามีน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วสองแม่ลูกที่อยู่ในบ้านปูนชั้นเดียวออกมาไม่ได้ครับ
ก่อนนั้นโอ้โหไม่ท่วมได้ไงอะตกนานตั้งหกชั่วโมง

จนทั้งคุณแม่และลูกสาวปลอดภัยเนี่ยสามชั่วโมงครับ

ที่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ระมัดระวัง
ช่วยทั้งสองชีวิตออกมาได้ครับ